เมื่อยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมามีคนร้ายเนี่ยลอบยิงผู้หญิง
ยิงผู้หญิงจนเสียชีวิตนะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านางกัญญารัฐยศอักษร
ควบคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะคนก่อเหตุเขายอมรับว่า
เขาเป็นกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เขาเข้าร่วมเป็นสมาชิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ก่อเหตุมาต่อเนื่อง
แล้วก็คนนี้ยังมีส่วนร่วมในการก่อเหตุที่มีคนร้ายหกคนนะคะ
บุกไปที่สพนาประดู่ยิงถล่มใส่โรงพักที่มีตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
แล้วก็ขโมยปืนของตำรวจไปด้วยอะ อ๋อที่เพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้
ข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วยเหตุการณ์นี้สิบสามมกราคม
แต่ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วไปยิงผู้หญิงคนหนึ่งเขาตายที่ปัตตานี
ตำรวจทหารฝ่ายปกครองคุมตัวนายอบีดีนลาเตะ
คนนี้เป็นผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุลอบยิงนางกัญญารัฐยศอักษร
เสียชีวิตนะคะเมื่อยี่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้ว
นำตัวนายอบิดินคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลป่าบอนอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนสอบสวนคดีความมั่นคงได้รวบรวมพยานหลักฐาน
มีเบาะแสก็คือรถเก๋งต้องสงสัยคาดว่ากลุ่มคนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
รถคันนี้เป็นรถที่คนร้ายใช้ในการเช็คเป้าหมายค่ะ
คือเหมือนไปตระเวนดูเป้าหมายที่จะก่อเหตุสังหาร
นายอบิดีนคนนี้เป็นคนครอบครองรถคันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ไปยึดรถได้ที่ตลาดเทศบาลนาประดู่อำเภอโคกโพ
แล้วก็นำตัวส่งให้ชุดสักถามที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
ผู้ต้องหาก็เลยรับสารภาพค่ะว่าตัวเองเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรง
เข้าร่วมขบวนการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อะค่ะ แล้วก็เนี่ยร่วมก่อเหตุเรื่อยมา
คดีรอบยิงนางกัญญารัฐ ตัวนายอบิดินคนนี้เขาบอกว่า
เขาทำหน้าที่เช็คเป้าหมายให้กับทีมสังหารอีกสามคนนะคะ
ซึ่งอีกสามคนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีแล้วก็มีประวัติเป็นแกนนำระดับปฏิบัติการ
มีหมายจับโอ้โหหลายคดีเลยอะค่ะซึ่งล่าสุดผู้ต้องหาสองในสามคน
ก็ถูกออกหมายจับในคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
เพิ่มอีกหนึ่งคดีด้วยนะคะคดีที่มีคนร้ายหกคนนะคะ
บุกเข้าไปที่สพนาประดู่ช่วงกลางวันขี่รถจักรยานยนต์กันไปสามคัน
ไปยิงถล่มใส่ตัวอาคารของโรงพักตำรวจต้องหลบหมอบ
เพราะว่าหลบกระสุนกันเนี่ยนะคะจนทำให้มีตำรวจที่ป้อมเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
แล้วคนร้ายก็ขโมยปืนไปด้วยเหตุการณ์นี้ออกหมายจับไปแล้วสองคน
แต่ว่าอีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับเพิ่มเติมนะคะ
ที่สพนาประดูตอนนั้นภาพวงจรปิดก็จับภาพไว้ชัดเจน
ก่อเหตุอุกอาจมาก ชัดเจนค่ะมีตำรวจเขาอยู่ในป้อมตรงเนี้ยเขาเสียชีวิต ครับ